วันนี้พาไปดูเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นที่อายุทยากันก่อนก็แล้วกันครับ
ผู้ชายคนนี้หนีคดีหมายจับพยายามฆ่าและคดียาเสพติด
ซ่อนตัวที่หอพักพร้อมกับปืน
ตำรวจส่วนที่กำลังกันไปเกลี้ยกล่อมจะกล่อมได้หรือเปล่า
หรือจะเกิดเหตุการณ์อะไรจากนั้นไปดูเหตุการณ์ครับ

แล้วพี่มีเรื่องอะไรโกรธแค้นกับมัน

มา ขึ้นสูงขึ้นนั่งลงอะต้องนั่งลงอะแค่นั้น อ่าโอเคโอเค โอเคนั่งลง จับมือ อ่าโอเคโอเค จับมือก่อน

อันนี้หมายจับแล้วนะ โอเคน้อง
น้องชื่อจริงนามสกุลจริงเลยครับ
สุดท้ายในโต้งคนนี้ยอมมอบตัวแต่โดยดีนะครับ
ก่อนหน้านั้นเจ้าหน้าที่ต้องเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนาน

ไม่คาดคิดโต้งมีปืนติดตัวครับ
โต้งหรือนายนวพลอายุยี่สิบแปดปี
ผู้ต้องหาตามหมายจับคดียาเสพติดและพยายามฆ่า
หนีมาซ่อนตัวที่ห้องพักแห่งนี้ครับ

ตำรวจสืบสวนภูทรภาคหนึ่งส่วนที่กำลัง

จุดเกิดเหตุตรงนี้อยู่ที่อำเภอบางไทรที่อยุธยาครับ
ปิดล้อมอยู่นานประมาณครึ่งชั่วโมง

จนกระทั่งมีผู้หญิงผมยาวเสื้อสีแดง
ชื่อว่าหวานเป็นเมียในโต้ง

หวานกล่อมไปร้องไห้ไปบอกยอมมอบตัวเถอะ

ในที่สุดครับเสียงของเมียนั้น
ทำให้โต้งใจอ่อนยอมมอบตัวครับ

ตอนแรกใจหนึ่งของโต้งกลัวจะโดนซ้อมหรือเปล่า

เพราะเขาก็รู้ว่าเขาทำผิดมานะครับ
ตำรวจรับปากให้ความเป็นธรรมและไม่ทำร้าย
โต้งตัดสินใจชูมือออกมาจากห้อง
ให้ใส่กุญแจมือคุมตัวไปโรงพัก
สอบปากคำดำเนินการตามกฎหมาย

เจอปืนพกสั้นหนึ่งกระบอกกระสุนขนาดจุด
สี่ห้า อีก ยี่สิบสี่ นัดนะฮะ

โดนจับกุมดำเนินคดีในที่สุดครับในโต้งฮะ